เปิดปากกับภาคภูมิ
รอบแรกสี่คนค่ะรอบที่สองหกคน
แล้วหนึ่งในนั้นหนึ่งในหกคนคือล่วงละเมิดหลานข่มขืนหลาน

ทางโรงเรียนถึงแจ้งมาว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไงค่ะ
ฟังจากคุณครูหอนะคะที่คุณครูที่สนิทกับน้องนะคะ
เขาก็อันนี้คุณครูมาขอว่าคุณครูก็ลำบากใจนะคะ
ว่าไม่อยากจะให้เขากลัวเดือดร้อน
เขาก็พูดประมาณว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พูดมาว่า

วันนี้เราคุยกันเรื่องของน้องนักเรียนหญิงวัยสิบเจ็ดปี

คุณป้าแล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยคุณแม่ด้วยคุณพ่อด้วย

ให้กับลูกสาวให้กับหลานสาวท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ย เรียนท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ
เราไม่ได้มาพูดมาคุยกันเพื่อตอกย้ำความรุนแรงความสะเทือนใจ
หรือไปย้ำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องคนนี้
แต่ เราต้องคุยกันในแง่ของการเรียกร้องขอความเป็นธรรมทั้งเรื่องของคดี
แล้วก็ชีวิตจากนี้ไปของเด็กผู้หญิงคนนี้ ที่คุณป้าคุณแม่และคุณลุงเนี่ย
ต้องการมาเปิดปากเปิดความจริงกับเราที่นี่
น้องเป็นนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปีอยู่ที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งนะฮะ
เป็นประจำที่เป็นลักษณะสหะก็คือมีทั้งผู้ชายผู้หญิงอยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ในช่วงที่น้องติดโควิด เขาจะมีศูนย์กักตัวโควิดในโรงเรียน ที่เด็กผู้หญิงจะอยู่ด้วยกันสามสิบคน
น้องบอกว่ามันมีอยู่คืนนึง มีเพื่อนผู้ชาย บุกเข้ามาในที่กักตัวที่เป็นเรือนนอนของเด็กๆผู้หญิง
แล้วน้องก็ถูกขืนใจ แต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือทางผู้ปกครองบอกว่าทำไมเขารู้เรื่องช้าเหลือเกิน
กว่าจะรู้เรื่องเนี่ย ทางโรงเรียนมาบอก มาบอกให้ เป็นลักษณะ เด็กสมยอมกันซึ่งมันไม่ใช่เขาเลยต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรม
วันนี้มี คุณป้าของน้อง มีคุณแม่และคุณลุงอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับรวมทั้งทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโต จะมาให้ความรู้ให้ความคิดเห็นแล้วก็ชี้แนะเรื่องของคดีตรงนี้กันนะครับ อยู่กับผมที่นี่สี่ท่านฮะสวัสดีฮะคุณป้าคุณลุงและคุณแม่ของน้องนะครับ สวัสดีทนายเจมส์
ครับเดี๋ยวคุณจะต้องสอบถามกัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็แน่นอนแล้วครับว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน ที่ถูกกระทำเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ ผมเล่าคร่าวๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะเ พราะว่าเราขอย้ำและขอยืนยันนะครับว่าเราไม่ได้ต้องการตอกย้ำความรุนแรงหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนะ ครับพี่ภาคภูมิครับสวัสดีครับ ครับผม ครับผม ครับเอาเป็นว่าถ้าฟังจากคุณป้าคุณลุงแล้วก็คุณแม่เนี่ย น้องอยู่โรงเรียนประจำที่จังหวัดเพ
ซึ่งก็มีศูนย์กักตัวของผู้ที่เขาติดโควิดเป็นเด็กๆนักเรียนผู้หญิงที่นั่นเนี่ย สามสิบคนอยู่ในหอตรงนั้น มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือคืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม มีเด็กผู้ชายสี่คนมาที่ หอตรงนี้แล้วไปมีอะไรกัค่ะ ค่ะ ครับ ค่ะบน้องๆเด็กนักเรียนผู้หญิง จากนั้นคืนวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม ค่ะ ครับ

โรงเรียนแจ้งช้ามาก เหตุการณ์เกิดยี่สิบสี่สิงหาคม เขาแจ้งมาว่าเมื่อไหร่ ใช่ค่ะเพราะว่า ค่ะ อ๋อวันวันที่หกแล้วก็วันที่แปดนัดพบผู้ปกครองค่ะ ยี่สิบสี่สิงหาคมแจ้งมาที่ ผู้ปกครองโทรมาหาคุณป้า หกกันยายน โอ้ก็กี่วันนะเนี่ย สิบสองวันได้ อืม โทรมาว่ายังไงวันนั้น ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บอกว่าเอ่อทางน้องมี
เรื่องในโรงเรียน เอ่ออยากให้ผู้ปกครองเข้าไปพบ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม บอกว่ามีเรื่องในโรงเรียน อยากให้ผู้ปกครองเข้ามาพบ ซึ่งปกติคุณลุงคุณป้าจะเป็นผู้ปกครองใช่ไหม อ่าเพราะว่าคุณแม่ไปทำงาน คุณพ่อก็ อาจจะแยกกันแล้วก็ไปทำงานอีกที่หนึ่ง อ่าคุณป้าบอกแล้ววันนั้นได้ยินว่าแล้วไปยังไงต่อ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อพอไปถึงที่โรงเรียนนี่คือ
จะไม่ได้ถามชื่อ แต่ไปรอบนี้ทางโรงเรียนบอกว่าเอ่อขอชื่อนามสกุลไว้ แล้วก็เราก็ถามว่าทำไมถึงขอชื่อนามสกุลเขาบอกว่ากันนักข่าวเอ๊ะแค่เด็กมันมีเรื่องในโรงเรียนมันไม่ต้องเจอนักข่าวก็ได้ไหมคะ ครับ คือยังไงปกติถ้าเกิดผู้ปกครองจะไปเยี่ยมเด็กที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย เขาจะไม่ได้ถามว่า ชื่ออะไรนามสกุลอะไรสำหรับเด็กหรือว่าสำหรับผู้ปกครอง สำหรับผู้ปกครองค่ะแค่ไปบอกว่าลูกเรียนอยู่ชั้นไหนห้องไหนก็

เขาก็ไปอยู่กับน้องผู้หญิง๕คนใช่ค่ะและมี๑คนเข้ามาที่ที่นอนของหลานน้องหลานของป้าพอไปถึงที่โรงเรียนบอกว่า๕คนผู้ชายกับ๕คนผู้หญิงนัดกันเขาคุยกันตกลงเรียบร้อยแล้วค่ะรวมทั้งน้องผู้ชายคนนั้นที่มากระทำกับหลานป้าด้วยใช่ค่ะเป็น๑๑คนนี้เขาคุยกันเรียบร้อยแล้วนะค่ะคุยกันเรียบร้อยว่าเขาสมยอมเขานัดกันทั้งหมด
ยอมกัน นัดกัน ค่ะ ค่ะ แต่ความแตกเพราะว่ามันมีเพื่อนที่อยู่ในห้องอะเขาไปฟ้องครู เออก็เลยเป็นที่มาของการเรียกพบผู้ปกครอง เพื่อที่จะแจ้งให้รู้ว่าเนี่ยหลานคุณทำผิดระเบียบโรงเรียน มีเรื่องชู้สาวนัดผู้ชายเข้ามาในห้อง ครับ อ๋อที่เรียกมาแจ้งคือไม่ได้เรียกมาเพื่อจะบอกว่าหลานของป้าถูกกระทำนะ แต่เรียกมาบอกว่านี่ หลานทำผิดระเบียบโรงเรียนนะ ไม่ เอ่อ ใช่
สอบสวนเด็กหรือยังเด็ก เด็กว่ายังไงเขาบอกว่าเด็กเด็กรับเองว่านัดผู้ชายเข้ามา เด็กสมยอม เด็กไม่มีการดิ้นรนต่อสู้ขัดขืน อืม อ่าไม่เป็นไรตรงนั้นอ่าเอาเป็นว่าอ่าทางโรงเรียนบอกว่าน้องเขาบอกแล้วเขาก็รับว่ามันมี ลักษณะ การ สมยอมแต่จริงๆแล้ว หลานบอกกับป้าว่า ใช่ ใช่เขารู้ เห็นเป็นใจ กันค่ะ พอเรา มาเจอกับมาเจอกับหลานระหว่างที่คุยอะเขาไม่ให้เราเจอหลานนะคะ ไม่ให้เรามีโอกาสได้คุยกับเด็ก จนเขาก็สรุปออกมาว่ามันเป็นแบบนี้เขาก็จะแก้ไขปัญหาให้แบบ อ่า อืม
นี้ค่ะด้วยด้วยยังไงตอนที่คุยกันวันนั้นเขาบอกว่าเขาจะไล่เด็กผู้ชายอ่ะหลายออกออกหมดเลยค่ะเพราะว่าถือว่าทำของตั้ง๖คนใช่ค่ะคณะให้โอกาสก่อน้าโอกาสก่อนเรียนต่อคือไม่ต้อง
เขาก็คือเขาก็บอกว่าจบแค่นี้แล้วก็ เขาป้าก็ถามว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วทางโรงเรียนมีมาตรการแก้ไขยังไงให้บ้าง
เขาก็บอกว่ากรณีถ้าเกิดไม่ตั้งคัน
ก็จะให้ฉีดยาคุมกำเนิดแล้วก็ให้ให้เรียนต่อไป
แต่ถ้าเกิดตั้งคันก็ค่อยว่ากันอีกที
นี่คือการคุยในตอนที่เรายังไม่ได้เจอหลาน
ยังไม่เจอหลาน ค่ะแต่คุยกับทางคณะครูที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนไปสอบสวนเด็ก
แล้วก็วันนั้นคนที่รับมอบอำนาจก็คือท่านรองผอโรงเรียนนั้นค่ะ
หลังจากนั้น พอคุยเสร็จปุ๊บ ค่ะ ตอนนั้นป้าป้าคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม
ก็ แต่ก็ยังคิดในใจว่าเฮ้ยมันจะใช่เหรออย่างนี้เหรอ ไม่
ใช่ค่ะเพราะว่าข้อแรกเลยมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว
น้องเพิ่งไปเรียนได้สองเดือนเหตุมัน เกิดเดือนที่สาม ครับ
แล้วก็วันนั้นน้องน้องมีท่าทีแบบซึมแล้วน้องขอออกไปข้างนอกอยู่ตลอดเวลา
คือก็ก็ได้เจอหลานแหละแต่ยังไม่ได้คุย

ระหว่างที่เขาเรียกมาพบมาแจ้งว่ามันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ค่ะ
เห็นหลานแต่ดูซึมแต่ยังไม่ได้คุย
ค่ะพอเราตกลงกับโรงเรียนว่าโอเคแก้ไขปัญหาแบบนี้อืม
คนที่ไม่ท้องก็ให้ฉีดยาคุมกำเนิดไป
คนที่ท้องก็เดี๋ยวทางโรงเรียนประสานทางหมออีกทีอะไรอย่างนี้ค่ะว่าจะเอายังไง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ก็เป็นอันว่าจบจบการคุย
แล้วเขาก็ให้เรามีโอกาสได้เจอกับเด็ก อ่า
พอเราเจอกับเด็กหลานนี่คืออยากออกไปข้างนอก
คือขอให้เราขอร้องให้เราพาออกไปข้างนอกไปซื้อของไปอะไร ที่เขาอยากได้
เหมือนเขาอยากจะคุยเขาอยากกินข้าวเขาบอกเขาอยากกินข้าวข้างนอก
ทางครูก็บอกไปไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้เรามีโอกาสอยู่กับหลานสองคนครับ
ป้าก็บอกว่ามันไม่ใช่แล้ว ต้องให้เราได้เจอคุยกันสิในเมื่อมาถึงแล้ว
ก็เลยวันนั้นป้าก็เลยไม่ได้คุยอะไรก็ขอตัวกลับ
ตกลงวันนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับหลานได้เจอแต่ไม่ได้คุย
คุยแต่ดูท่าท่าแล้วหลานก็บอกแต่ว่าหนูอยากออกไปข้างนอกอยาก
เวลามันมีครูประกบไงฮะ แล้วคราวนี้ช่วงเวลาไม่มีครูปุ๊บเขาบอก อืม
หนูไม่ได้สมยอมหนูไม่ได้เต็มใจ
วันนั้นเลยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ค่ะช่วงหนึ่งได้คุยอยู่ช่วงหนึ่ง
หลานก็ยืนยันกับป้าว่า เขาไม่ได้เต็มใจ
เพราะไม่ได้เต็มใจนะค่ะเพราะไม่มีครูอยู่ด้วยเขาบอกว่าหนูไม่ได้เต็มใจ
หนูไม่ได้เป็นอย่างที่คุณครูพูด
แล้วยังไงต่อพอพอได้ฟังอย่างนี้จากหลาน
เราก็เราเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะคุยกับโรงเรียนได้เพราะเราดูลักษณะโรงเรียน
แล้วโรงเรียนก็ยืนยันว่าเป็นการสมยอม

วันนั้นได้ถามกลับทางทางบรรดาอาจารย์ที่โรงเรียนเลยไหมที่เขาเรียกเรามา
ว่าที่บอกมาเนี่ยแต่พอเมื่อกี้ได้เจอหลานหลานบอกว่ามันไม่ใช่นี่
แล้วได้ถามได้ถามเขากลับในวันนั้นเลยไหม
ใช่ได้ถามเลยได้ถามในห้องประชุมเลยว่า
ตามที่คุณครูแจ้งไปมันไม่ใช่อย่างนี้
เขาก็บอกไม่เขามีพยานแล้ว
เขาก็แจ้งเลยว่าเด็กที่นอนข้างน้องตรงนั้นตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องรายละเอียดตรงนี้พวกนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดพวกนี้

เป็นว่าทางโรงเรียนเขายืนยันว่าเขามีเขามีพยานที่เป็นเพื่อน

พยานที่อยู่ในห้องเขายืนยันว่าน้องสมยอม
แล้วคราวนี้เขาก็เลยเอ่อ
ก็คือเขาก็พูดไปตามนี้ตามนี้ อืม
ป้าก็เลยขอระหว่างนี้จะมีคุณครูอยู่กับน้องตลอดเวลา

แล้วเขาบอกโอเคเราตกลงตามนี้เราก็ขอตัวกลับ

แล้วน้องบอกว่าหนูไม่ได้เต็มใจไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ขอกลับไปคุยที่บ้านก่อน
คือขอกลับไป ดูก่อน

ก่อนกลับนี่คือหลานก็บอกว่าป้าหนูหนูไม่สบายแล้วหนูเหนื่อยมาก
น้องมีโรคประจำตัวนะคะน้องเป็นทาราซิเมีย
แล้วคราวนี้น้องก็บอกว่าหนูอยากไปหาหมอ
แต่ธรรมดาน้องจะเป็นคนกลัวหมอมาก
มันผิดวิสัยเด็กที่กลัวหมอแต่อยากเจอหมอ

ใช่เหมือนเขาอยากจะบอกอะไรแต่เขาพูดไม่ได้

วันนั้นป้าจะกลับบ้านแล้วแต่หลานก็บอก
หนูอยากเจอหมอหนูขอกลับไปรับเลือดได้ไหม
หนูอยากกลับไปบ้านเราหนูอยากไปรับเลือดที่โรงพยาบาลบ้านเรา
หลังจากนั้นเนี่ยป้าทำยังไงต่อ
แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยช่วงหน้า
ว่าป้าทำยังไงต่อถึงได้หลานออกมา
แล้วนำไปสู่การไปร้องไปแจ้งความ

ซึ่งคดีต่างเนี่ยหลักฐานต่างเนี่ย

คือมัน มันจะสามารถ
ให้ความเป็นธรรมกับเด็กกับทางครอบครัวเขาได้มากน้อยขนาดไหน

เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ

น้องอยู่ที่โรงเรียนประจำที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เป็นโรงเรียนสหมีทั้งผู้ชายผู้หญิง
ช่วงที่กักตัวรักษาโควิดอยู่

แล้วมาขืนใจน้องคุณป้าคุณแม่คุณลุงอยากร้องขอความเป็นธรรม

กว่าจะรู้เรื่องกันก็ตั้งหลายวันสิบสองวัน

บอกว่าเอาเด็กเขาสมยอมกันนะ ครับ

ทนายเจมส์พอมันเกิดเรื่องในโรงเรียนขึ้นอย่างนี้

ไอ้เหตุที่เกิดเนี่ยแล้วมันอีกสี่ห้าวัน

แล้วก็ได้ออกมาที่โรงเรียนเหมือนเดิม
แล้วก็พูดกันเพื่อนก็คุยกัน

ครูถึงก็เรียกสอบเรียกสอบเรียกสอบ

ใครเป็นคนคุมหอเด็กที่เป็นผู้ป่วย

ไม่ทราบค่ะเพราะว่าตอนเหตุที่เกิดถามหลานแล้ว

ปิดประตูตอนสามทุ่มแล้วเปิดประตูหอไว้

ครับ อันนี้แหละคืออย่างหนึ่งที่ผมกำลังจะสื่อสาร
ก็คือว่าในกระบวนการของการป้องกันความเสียหายหรือเหตุร้าย
นะครับคุณครูเนี่ย เขาก็มีครูเวรของเขาแล้วเห็นไหมฮะ
แต่ในการที่ป้องกันระมัดระวังเหตุร้าย
มันควรจะต้องมีหลักเกณฑ์หรือมาตรฐานมากกว่านี้ไหม
เปิดประตูไว้เฉยแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าใครเข้าใครออก
ถูกไหมครับ อันนี้ผมตั้งเป็นข้อสังเกตไว้อันที่หนึ่งนะครับ
คราวนี้ในประเด็นต่อมาคือเมื่อมีการกล่าวหากันว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดคือพยานหลักฐาน
พยานคืออะไรพยานคือบุคคล ที่อยู่เป็นประจักษ์พยาน
ประจักษ์พยานก็คือจะมีทั้งสามสิบคนแล้วก็มีอีกหกคนที่เข้าไปในนั้น
รวมกันทั้งหมดสามสิบหกคนสามสิบหกคนนี้ต้องให้การตรงกันนะครับ
แล้วก็อันนี้คือพยานอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของหลักฐาน

มี ลายนิ้วมือแฝงของกลุ่มหกคนที่เข้าไปไหมอันนี้
อันที่สอง หลักฐานของบนตัวของทั้งหกคนตกอยู่ในที่เกิดเหตุมีบ้างไหม
อันสุดท้ายเลยคือ เรื่องของคราบอสุจิ
เรื่องของสารคัดหลังต่างของเด็กหกคนเนี่ย
อยู่ในตัวของผู้หญิงที่ถูกกระทำละเมิดหรือเปล่า
อันนี้แหละที่จะต้องไปเก็บรวบรวมมา
ประเด็นก็คืออีกอย่างหนึ่งคือผมจะบอกไว้ก็คือว่า
หากใครก็แล้วแต่ที่ถูกข่มขืนลักษณะแบบนี้นะครับ
สามารถที่จะอย่าเพิ่งต้องรีบหาต้องอย่างแรกเลยคือต้องรีบบอกครูก่อน
ประเด็นคือครูหอก็อยู่ทำไมเด็กถึงไม่ไปบอก
นะครับอันที่สองหากมันไม่สามารถที่จะไปบอกได้
ควรจะเก็บหลักฐานอย่างอื่นเช่นสารคัดหลังต่าง
เช็ดเก็บไว้ในที่กางเกงในก็ได้ นะครับหรือผ้าปูที่นอนก็ได้
นะครับเก็บไว้ก่อนนะเพื่อเป็นหลักฐาน
หากเจอใครที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ก็ค่อยเอาหลักฐานพวกนี้
มามาเป็นหลักฐานยืนยันการกระทำความผิดของจำเลยหรือผู้ต้องหาในคดีอาญา นะครับถ้าระยะเวลาอืม
ต่อให้ระยะเวลาเลยเลยสิบสองวันนะ ถ้าเราเก็บหลักฐานพวกนี้ไว้มันก็เป็นหลักฐานที่เชื่อได้อย่างหนึ่ง
เชื่อมเชื่อมด้วยกับผลนิติวิทยาศาสตร์คือร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เชื่อมโยงกันนะแล้วมีสารคัดหลังพวกนี้อยู่ที่ตัวเขาครับ
ถ้าบุคคลคนนี้ไม่ได้มาที่หอนี้จริง
เด็กผู้หญิงคนนี้จะเก็บสารคัดหลังไว้ได้ยังไง

อันที่สองถ้ามีสารคัดหลังอยู่ในตัวของเด็กเลย
เก็บตัวอย่างได้จากในตัวของเด็กยิ่งดีเข้าไปใหญ่
แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดมี กรณีที่เก็บไม่ได้จากตัวเด็กคือ

อันนี้เขาก็ต้องไปเก็บถุงยางถุงยงถุงยางหรือว่า
พยานหลักฐานอย่างอื่นเช่นเส้นขนอะไรต่างที่มันตกอยู่บนที่นอน
นะครับคราวนี้พอมันเลยมาสิบสองวันแล้วทำไง

ไม่น่าจะได้เก็บหลักฐานอะไรไว้เลย
เพราะว่ามารู้เรื่องกันก็โดยเฉพาะผู้ใหญ่มารู้เรื่องกันก็คือสิบสองวันหลังจากนั้น
ครับคราวนี้พอเลยมาสิบสองวันนะครับ

ในวันนั้นในวันที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น

ข้อความหรือหลักฐานต่างที่เด็กทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยลงลายมือชื่อไว้
จะมีน้ำหนักเพียงพอให้สารไม่สั่งฟ้อง

ในกระบวนการของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ
ที่มีพยานเป็นเด็กหรือผู้เสียหายเป็นเด็กนะครับ
จะต้องมีสหวิชาชีพนะครับมาร่วมทำการสอบสวน
โดยพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่สามารถที่จะสอบถามเด็กหรือพยานเด็กได้โดยตรงนะครับ
เขาต้องผ่านถามถามผ่านสหวิชาชีพเท่านั้น
สหวิชาชีพจะป้อนคำถามโดยที่ไม่ทำร้ายจิตใจเด็กนะครับ
เมื่อสอบถามเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาประมวลชั่งน้ำหนัก
แล้วก็ทำความเห็นว่าข้อได้จริงที่ได้จากเด็ก
แต่ละปากนั้นมีน้ำหนักเพียงพอ น่ารับฟังหรือไม่
เกิดจากการเสี่ยมสอนหรือข่มข่มขู่ข่มเหงจากใครบางคนหรือเปล่า
ซึ่งอันนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้สอบนะใช่ไหม ครับ

อันนั้นก็เรื่องของเขาแต่ผมกำลังจะบอกนะว่าหลักฐานพวกนั้น

เพราะฉะนั้น สุดท้ายตอนที่คุณป้าเขาได้รับหลานออกมาเนี่ย
พาหลานไปแจ้งความเมื่อสิบห้ากันยา ครับ
แล้วตำรวจบอกว่าจะนัดให้มาเจอสหวิชาชีพยี่สิบเจ็ดกันยา ใช่
ซึ่งทนายเจมส์บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไล่ไปสอบใหม่หมด ถูก
สอบก่อนก็คือตัวของเด็กผู้เสียหาย
เสร็จแล้วก็จะไปสอบเด็กที่ใกล้ชิดกับเหตุเลย

แล้วก็อาจจะสอบอีก อีกหกคนอีกห้าคนสิ
ผู้ชายอีกห้าคนเพราะอีกคนนึงน่าจะเป็นผู้ต้องหา
อันนี้เอาไว้ทีหลังสุดน่าจะสอบอีกห้าคน
อันนี้ก็เป็นพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเลยว่า
เห็นไหมรู้ไหมได้ยินไหมอืม
ซึ่งผมเชื่อแน่นอนเลยว่าเขาต้องต่อสู้ในธรรมนองที่ว่า
ไม่ได้มีการต่อต่อสู้ดิ้นลนขัดขืนไม่เอะอะโวยวาย
แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีข้อได้จริงบางอย่างที่ทำให้เด็กคนนี้ไม่กล้าร้อง
พูดถึงเคสอื่นนะผมติ้งต่างเคสอื่นยกตัวอย่างเคสอื่นให้ฟัง

จี้คออยู่เนี่ยห้ามร้องอย่างนี้จะร้องไหมอะ

นะครับหรือ ร้อง อย่าร้องนะถ้าร้องเสร็จจากงานนี้ไปตายอะไรอย่างเงี้ย
ขู่ไว้ก่อนเด็กกล้าร้องไหมเพราะอย่าลืมว่าเด็กเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์คนอย่างนั้นคน เดียว ครับ
คนเดียวนะครับผมต้องบอกก่อนเพราะว่านอกนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเลย

นะครับคำถามคือ ถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ใจจริงที่จะช่วยเหลือเพื่อนทำไมคุณไม่ลุกขึ้นมาช่วย ห้ามปราม
วันนั้นถูกไหมฮะไม่มีใครช่วยน้องหรืออะไรยังไงหรือว่า

ครับซึ่งตรงนี้แหละมันเกิดจากอะไร

มีน้องถูกใครขู่อะไรยังไงไหม
น้องน้องก็เล่าให้ฟังว่ามีรุ่นพี่รุ่นพี่อะขู่ไว้

สังเกตได้ว่ามีคนที่กระทำชำเราเนี่ยมีอยู่หนึ่งคนถูกไหมครับแต่อาจจะมีอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกับ บุคคลคนนี้ได้
ครับ คือคนที่ไปสั่งเขาสั่งการขู่เขาให้นอนให้ ห้ามร้องอะไรอย่างเงี้ย ครับ
จะกลายเป็นตัวการร่วม ในการข่มขืนในข้อหา ข่มขืนได้นะครับ ค่ะอืม อันนี้คือคดีอาญา ค่ะ
ที่ทนายเจมส์เล่าให้ฟังไล่ให้ฟังซึ่งในเชิงคดีอาญาเนี่ย
พอหลานออกมาในวันนั้นอ่าสุดท้ายก็คือไปรับหลานออกมาจนได้นั่นแหละ ค่ะ
พาไปแจ้งความสิบห้ากันยา ตำรวจนัด ให้สหวิชาชีพมาสอบน้องยี่สิบเจ็ดกันยา
ค่ะ แต่ในในแง่ของ ตัวการเรียน อ่า เห็นบอกน้องก็ไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้แล้วใช่ไหม ครับ
ใช่ค่ะ ทางคุณป้า คุณลุงคุณแม่ก็เลยไปร้องทางกระทรวงศึกษาธิการเอาไว้
ใช่ค่ะ สิบสามกันยาใช่ไหมใช่ค่ะสามกันยาซึ่งวันนี้เขาเพิ่งมีคำสั่งย้าย
พออืมครับผมย้ายผอโรงเรียนออกให้ไปอยู่ที่อื่นก่อนคุณจะตั้งกรรมการสอบ
เดี๋ยวจะได้สอบถามกัน แต่ คุณป้าบอกเอาแล้วจะเอายังไงต่อกับกับกับหลานเขา
ในระหว่างคดีอาญาที่ดำเนินอยู่ครับที่เรียนจะเรียนต่อหรือจะต้องหยุดไป
หรือจะอะไรยังไง มันต้องมีสองทางใช่ไหมทนาย เจมส์คือ คือเรื่องชีวิตความเป็นอยู่กับเรื่องคดีอาญา ครับ ครับ
ครับ การเยียวยาอีกใช่ไหม ถูกต้องครับ เดี๋ยวสักครู่กลับมานะฮะใช่ค่ะ
อีกสักครู่กลับมาเดี๋ยวมาไล่กันต่อนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของกระทรวงศึกษาธิการด้วย
จะช่วยเหลือเด็กได้ยังไงบ้างจะดำเนินการกับเรื่องนี้ยังไงนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปีในโรงเรียนเนี่ย
ที่เราคุยกันอยู่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดนะฮะ
คุณแม่เมื่อสักครู่นี้คุยกันคุณแม่ของน้องบอกว่าอยากให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
อยากให้หน่วยงานเนี่ยเข้ามาช่วยเข้ามารับผิดชอบชีวิตลูกหน่อยใช่ไหมคุณแม่

ตอนนี้เป็นห่วงที่สุดเป็นห่วงลูกสาวที่สุดคือเรื่องอะไรฮะ

กลัวท้อง เรื่องการเรียนห่วงไหม ค่ะ ติด

ห่วงด้วย อ้าวเดี๋ยวเราสอบถามจากทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
ท่านดรอำพรพินสานะครับอยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

ท่านเลขาครับล่าสุดเห็นบอกว่าตอนนี้มีคำสั่งย้ายผอโรงเรียนออกมาก่อนเลยครับ

เคสกรณีนี้เนี่ยต้องต้องเรียนนิดนึงว่าครับ
โดยโดยระบบการศึกษาของโรงเรียนที่เราจัดเป็นโรงเรียน ที่ให้เด็กมา มาพักนอนและก็เรียนหนังสือที่โรงเรียนเรา

ก่อนที่เราจะรับเนี่ยผู้ปกครองเองก็คือพ่อแม่นะครับ ได้ส่งมอบลูกมาให้เราดูแล
เราก็ในฐานะที่เป็นโรงเรียนผมในฐานะดูแลโรงเรียนอยู่เนี่ย ครับ

หลักตรงนี้ต้องต้องยอมรับตรงนี้ก่อน

แต่แน่นอนว่าเมื่อลูกของเรามาอยู่กับเราเนี่ยเราก็คิดว่าทุกโรงเรียนเนี่ยต้องดูแลให้ดีที่สุด
เพราะเราก็มีโรงเรียนอยู่ตั้งเกือบสามหมื่นกว่าโรง

แต่มันเมื่อมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็เหมือนกับอยู่กับผู้ปกครองก็มีเหตุการณ์อาจเกิดขึ้นได้ในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน

เราต้องไปดูว่าโอเคผมในฐานะมีบทบาทกำกับดูแลโรงเรียนเนี่ย ว่าคุณต้องดูแลลูกหลานเขาให้ปลอดภัยนะ

จัดการเรียนการสอนมาอยู่การกินอะไรต้องทำเหมือนพ่อแม่ที่เขาดูแลหรืออาจจะดีกว่าที่พ่อแม่ทำที่บ้าน นี่คือความคาดหวังของผู้ปกครอง

แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาเนี่ยโอเคมันเกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไร

ส่วนที่หนึ่งในการดูบทบาทของผอโรงเรียนของครู ที่มีบทบาทภาระหน้าที่ซึ่งรับผิดชอบตรงนี้เราก็ต้องไปดูว่า

ครับ ในเบื้องต้นเนี่ย เขาตั้งกรรมการสืบข้อที่จริงลงไป อ่า

เพื่อได้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทุกฝ่ายเราก็สั่งผอโรงเรียนมาประจำที่สปสแล้ว
มามาสพส่วนกลางหรือว่าที่เพชรบูรณ์ก่อนฮะ
ที่กรุงเทพที่กรุงเทพเลยส่วนกลางเลย
ครับ ครับ อันนี้ก็คือแล้วคณะกรรมการก็จะลงพื้นที่ไปอันนั้นก็ว่ากันไป
ครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเรื่องการดูแล เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจาก เหตุที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งไม่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเนี่ย ครับ แน่นอนก็ต้องเราก็ต้องดูแลให้เขาให้กับ
ต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจเป็นอย่างไร ต่อผลกระทบกับเขาเป็นอย่างไร ครับ นะครับ
เราก็ต้องดูตามบทบาทภาระหน้าที่ที่เราเช่น กรณีที่เรียนอยากเรียนอยู่ที่เดิม
เราจะมีวิธีการดูแลน้องเขายังไงเรื่องการเรียนการอยู่การพักที่จะปลอดภัยกว่าเดิม
ครับ อันที่สองก็ต้องดูว่าถ้าเขาไม่อยากอยู่โรงเรียนที่อยู่ปัจจุบัน อ่าใช่
คุณคุณป้ากับคุณแม่บอกน้องเขาไม่อยากเรียนที่เดิมแล้วฮะท่าน
ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเราเรายินดีไม่ได้ห้ามอะไรก็ย้ายได้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ
จะช่วยเหลือในการย้ายให้เขาใช่ไหมครับท่านครับ
คือคือเป็นเป็นหน้าที่อยู่แล้วขอให้ผู้ปกครองร้องขอเราก็ยินดีจะดูแลอยู่แล้ว ครับ ให้
ให้ร้องขอไปที่ไหนได้ดีครับท่านที่ที่สพทจังหวัดหรือที่ไหน
ไปยื่นที่โรงเรียนเขาก็ทำให้แล้ว ยื่นที่โรงเรียนเลย
ครับผมครับ โรงเรียนโรงเรียนที่เรียนอยู่ปัจจุบันหรือไปยื่นโรงเรียนที่ใหม่
ที่อยากจะให้น้องย้ายไปเลยฮะ ได้ทั้งสองอย่างครับคือไปยื่นที่โรงเรียนใหม่
แล้วก็แจ้งว่าเดิมอยู่โรงเรียนไหนเขาก็ลิงก์หากันได้ไม่มีปัญหา
เรื่องเรื่องการเรียนไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่าเดี๋ยวคุณป้าคุณแม่
ลุงนะอ่าครับ ส่วนประเด็นอื่นอื่นเนี่ยก็คงดูแลเยียวยากันไปในเรื่องว่าโอเค
พ่อแม่ห่วงสุขภาพจิตสุขภาพกายของลูกจะต้องทำอะไร
ที่ต้องอาจจะพึ่งทาง หน่วยอื่นที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลช่วยเหลือ
เพื่อเยียวยาดูแลน้องเขาให้ได้รับความเป็นธรรมที่ดีที่สุดนะครับ อืม
ไอ้ช่องโหวตตรงที่พอมันเกิดเหตุขึ้นที่โรงเรียนเนี่ย
มันทิ้งช่วงถึงสิบสองวันแล้วโรงเรียนไปไปสอบกันเองก่อน
ถึงจะแจ้งผู้ปกครองเขาให้มารับทราบเนี่ย
ตรงนี้มันช้าไปไหมฮะหรือเราต้องไปแก้ไขยังไงเวลามันเกิดเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียน
อันนี้ต้องไปดูที่ข้อเท็จจริงว่าทำไมมันเกิดอะไรยังไง
ตรงนี้ต้องต้องผมยังตอบไม่ได้เพราะเพราะข้อที่จริงตรงนี้ยังไม่ไม่มีผลประจักษ์ออกมาว่า
มันเกิดอะไรยังไงเมื่อไหร่อย่างไรแล้วมีเหตุการณ์แบบไหน อืม
แล้วเราจึงจะมาสรุปประเด็นได้ครับ อันนี้อันนี้ยังยังชั้นนี้เนี่ยผมยังยังไม่มีข้อมูลยืนยันขนาดนั้นครับ คือ
คือเรื่องนี้มันก็จะอยู่ในในข้อหนึ่งที่ท่านบอกก็คือก็อยู่ที่กรรมการที่จะตั้งไปสอบข้อที่จริง

รวมทั้งเรื่องจะเยียวยาอาจจะ เป็น เงินเยียวยาหรือจะช่วยเหลืออะไรยังไง ถูก ทั้งหมด

แต่ข้อสองที่ทำได้เลยคือถ้าเด็กอยากเรียนต่อที่นี่หรือจะไปเรียนต่อที่ไหนให้บอกมา
ได้ได้ได้ได้ที่ที่เด็กสบายใจที่สุด ต้องสบายใจที่สุดครับ

จะได้ทราบความชัดเจนแล้วก็แนวทางกันนะฮะเพราะผู้ปกครองเขาจะได้สบายใจตรงนี้ระดับหนึ่ง
ขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะ
คุณลุงคุณป้าคุณแม่นะถ้าน้อง อยากจะย้ายที่ไปเรียนที่ไหนก็ไปแจ้งที่โรงเรียนกับ
หรืออีกโรงเรียนปลายทางเลยก็ได้ หรือว่ายังติดขัดตรงไหนอยาก ค่ะ

อ่าอย่าง ยังไม่สบายใจตรงไหนอีก ผมรู้แหละมันต้องมันต้องไม่สบายใจหลายเรื่องแหละ
อ่าก็อยากอยากจะรู้ว่าโรงเรียนอะเขาจะมีมาตรการป้องกันยังไง
ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะหมายถึงทุกๆที่ ที่ที่มีเด็กแบบนี้อยู่
อะค่ะเขามีแนวทางป้องกันยังไงแล้วก็แก้ไขยังไงในกรณีถ้ามันเกิดขึ้น
คือถ้าถ้าหลานจะย้ายโรงเรียนเนี่ยก็น่าจะต้องไปอยู่ประจำเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ในโรงเรียนลักษณะแบบเดิมแต่ว่าไปย้ายอยู่ที่ใหม่แค่นั้นเอง ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณป้าก็เป็นห่วงว่าอ้าวแล้วจะไปเจอแบบเดิมไหม ค่ะ
ลักษณะการดูแลแบบที่มันไม่ไม่รัดกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกรณีถ้าน้องน้องมีเรื่องลักษณะอย่างเงี้ยไปอะ
คุณครูจะเซฟให้น้องแค่ไหน อืม นั่นน่ะสิคะ
มันเป็นอะไรที่แบบมันคือมันมันเป็นเรื่องที่บอบบางมากอืม
ตอนนี้สภาพจิตใจน้องแย่มาก เออเป็นยังไงบ้างเนี่ย
พอพูดพูดเรื่องนี้หรือโดนซักมากเขาก็จะร้องไห้
ถ้าใครมาถามเขาก็เหมือนกับ ใช่ค่ะเวลามีผู้ใหญ่มาถาม
เขาก็จะร้องไห้คือเขาบอกว่าหนูไม่ได้เต็มใจ
ไม่ได้เต็มใจแล้วคือน้องก็แย่ค่ะคือพูดเรื่องนี้ขึ้นมาคือเขาแย่
แย่มากๆคือประมาณหลังจากเสร็จที่นี่นะคะ
ประมาณอาทิตย์หน้าเราก็อาจจะพาไปพบจิตแพทย์อะไรอย่างนี้
ซึ่งก็อยากมันก็จะเป็นภาระของเราโดยที่เราไม่ได้เป็นคนเริ่มนะคะก็อยากจะ
ดูความความช่วยเหลือของท่านว่าท่านจะช่วยเหลือทางเรายังไง จะตามให้เราไหมว่า
ไปเจอคุณหมอมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ทางทางกระทรวงศึกษาจะช่วยเรายังไง อะ เพราะระหว่างที่เรารอเขาตั้งกรรมการสอบซึ่งก็ไม่รู้จะสอบเสร็จเมื่อไหร่
ใช่ค่ะแล้วระหว่างเราก็เราก็ต้องพาลูกหลานเราไปก่อนนั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วระหว่างหมอคดีคงคดีความ
ระหว่างที่มีคดีความเนี่ยป้าก็ต้องวิ่งไประหว่างจังหวัดเลยและเพชรบูรณ์
ครับค่ะทางนั้นอาจจะมีมาตรการช่วยเหลือเรายังไง
เพราะเราไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องอืมค่ะ
เราเป็นเพียงผู้ ได้รับผลกระทบเราเป็นผู้เสียหาย
จะต้องรอแบบว่าให้เขาวินิจฉัยออกมาก่อนเหรอคะ
ว่าผิดจริงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้เหรอคะ
แล้วระหว่างนี้เราจะดำเนินชีวิตกันยังไง
รอกว่าความจริงจะออกมาอย่างนี้ค่ะ ทางนั้นจะช่วยยังไง
คุณแม่ ได้คุยกับลูกสาว ล่าสุดลูกสาวเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ก็แย่ค่ะสภาพจิตใจ
พูดก็ร้องไห้ คุยก็ แบบว่า
บอกว่าเสียใจมาก ไม่น่า ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับลูกเราอย่างนี้
คุณแม่พูดถึงเรื่องนี้ก็ร้องไห้ลูกสาวก็ร้องไห้
คือเราฝากไปอยู่โรงเรียนประจำเราก็ คาดหวังเลย คาดหวัง ค่ะ
เพราะโรงเรียนนี้เท่าที่ป้าก่อนจะไปฝากนะคะมันมันมีเสียงแบบคือเสียงเยินยอ
จากผู้ปกครองที่เขาเอาลูกไปเรียนแล้วครับ
เขาก็มาคอนเฟิร์มให้ว่าดีมากเด็กมีระเบียบวินัยโรงเรียนดีมาก
อืม ป้าก็ก่อนจะเอาเด็กไปนะฮะป้าก็ search เข้าไปดูใน Google ครับ
โอ้เขาได้ลงรางวัลเยอะแยะมากมายหลายหลายปีซ้อนเลย อืม
แล้วก็คุยไปกับท่านผอนะคะได้มีโอกาสคุยกันก่อนที่จะเอาลูกไปฝาก
เรื่องกรณีทุกเรื่องอย่างเรื่องทะเลาะตบตีชู้สาว อะไรอย่างเงี้ย
มันควรจะเกิดไหมโรงเรียนนี้เขาบอกไม่มีเลย
พอที่ที่ถูกย้ายเนี่ยเหรอใช่ค่ะเขารับประกันทุกอย่าง
ก่อนเข้าตอนก่อนฝากเข้าเรียนเนี่ยผอรับประกันทุกอย่าง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะเราก็บอกว่าน้องเป็นเด็กน่าสงสารเพราะน้องเป็นเด็กที่เหมือนหัวอ่อนหน่อยนะคะ
เป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กเงียบเงียบ
จะไม่ค่อยมีปัญหากับใครแต่ หลังหลังเกิดเหตุได้คุยกับผอไหมเนี่ย
หลังจากเหตุหลังจากที่คุยวันที่เขาเรียกพบผู้ปกครองแล้วนะคะ
วันนั้นได้คุยกับพอหรือเปล่า ก่อนจะพบหนึ่งวันอะได้โทรไปคุยกับท่านผออยู่นะคะ
ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงท่านผอกรุณาเล่าให้ฟังก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ท่านผอก็บอกว่าท่านผอติดประชุมอยู่คือไม่รู้เรื่อง
แต่ทางโรงเรียนกำลังสอบอยู่แล้วขอให้ไปฟังจากโรงเรียนอ่า
คุณแม่คุณแม่วันนั้น หลังจากที่เกิดเหตุอะได้ฟังจากคุณป้าคุณลุงใช่ไหม ค่ะ
แล้วได้คุยได้ฟังอะไรจากทางโรงเรียนบ้างหรือยัง ไม่ค่ะ ได้คุยแต่ วันแรกที่โทรมา
ก็บอกว่าให้ผู้ปกครองเข้าไปปรึกษาอะไรเนี่ยแต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไรค่ะ
เขาโทรมาหาคุณแม่ก่อนเหรอ แล้วก็โทรถึงโทรมาแจ้งป้า ใช่ค่ะแล้วก็โทรมาแจ้งป้า ค่ะ ค่ะ
ก็บอกเหมือนกันว่าให้มาเข้ามาปรึกษา ค่ะ ค่ะ พอคุยกับผอเสร็จ
พอคุยกับโรงเรียนเสร็จวันนั้นวันที่ป้าออกมาแล้วนะคะ ครับ
ป้าก็โทรหาผอค่ะเพื่อที่จะ ป้าก็ถามพอไว้ก่อนแล้วว่าก่อนที่จะไปคุยกับผู้ปกครองวันนั้น
ไปพบผู้ปกครองว่า ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องอะไรที่เราคาดไม่ถึง ครับ อืม
มันอาจจะเป็นเรื่องแรงเรื่องเรื่องเบาอย่างเงี้ยครับอ๋อถ้าเกิดมันเราเป็นผู้เสียหาย
เป็นผู้โดนกระทำป้าเอาเรื่องที่สุดนะคะป้าก็บอกอย่างเงี้ยถ้าสอบออกมาแล้ว
หลานเราเป็นคนโดนกระทำถ้ามันไม่ยุติธรรมเราเราจะเอาเรื่องนะคะ
ท่านผอก็บอกได้เลยตามสบายเต็มที่อ่าแต่พอหลังจากไปพบผู้ปกครองมาปุ๊บ
พอไม่รับโทรศัพท์ป้าเลย อ๋อเหรอค่ะไม่รับเลยป้าโทรอยู่ครึ่งวันไม่รับ
จนกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกัน เอ่อจนกระทั่งป้ามาถึงกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ได้คุย คุยล่าสุดเมื่อไหร่ ค่ะ วันหลังวันที่ที่เรามากรุงเทพ
วันที่เท่าไหร่นะคะสิบห้าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ของสิบห้าสิบห้า
คือคุณลุงก็แสดงว่าลุงลุงกับป้าแล้วก็แม่นี่ต้องขึ้นลงกรุงเทพ
จังหวัดเลยใช่ค่ะจังหวัดเลยไปเพชรชบูรณ์ ใช่ค่ะ
โรงเรียนใหม่ซึ่งยังไม่รู้จะอยู่ที่ไหน ก็ต้องเดินทางทุกวัน ค่ะ ค่ะ
มีค่าใช้จ่าย ใช่เพราะว่าป้าต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา
กู้หนี้ยืมสินในการเดินทางเลย คือเท่าที่ฟังเนี่ย ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าพอไปแจ้งตำรวจสิบห้ากันยายนตำรวจก็ส่งน้องไปตรวจร่างกาย
ครับ คุณหมอแจ้งเบื้องต้นใช่ไหม บอกว่ามีร่องรอยการ ร่วมเพศ ค่ะ
จริงค่ะ มีร่องรอยการร่วมเพศจริง แต่ไอ้ไอ้คำว่าร่องรอยการร่วมเพศกับ ครับ
กับการถูกกระทำแบบที่น้องบอกเนี่ยมัน มันมันอาจจะมันอาจจะคนละ
มันอาจจะคนละส่วนกันครับ เพราะเวลามันห่างกันมากนะในการตรวจจากยี่สิบสี่สิงหามาตรวจ
ตรวจวันที่อะไรสิบหกหรือสิบห้ากันยาสิบห้าวันนั้นเลยแจ้งความแล้วไปตรวจวันนั้นเลยสิบห้า
ค่ะคือมีร่องรอยร่องรอยการร่วมเพศจริงแต่ไม่รู้ใครไปร่วมร่วมเพศด้วย
เราต้องมีหลักฐานยืนยันไงว่า มีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นจริง
เรามีพยานอะไรเรามีหลักฐานอะไรและพยานหลักฐานตรงนั้นน่าเชื่อถือได้หรือไม่
มีข้อพิรุษสงสัยหรือเปล่านะครับท้ายที่สุดเด็ก มีเจตนาใส่ความผู้อื่นหรือเปล่า
มีสาเหตุโกรธเครื่องกันมาก่อนไหมแล้วค่อยไปบอกว่าคนนี้เป็นคนข่มขืนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งมันก็อาจจะต้องไปดูในรายละเอียดลึกๆอีกทีนึง ครับ
ณวันนี้ก่อนก็คือสิ่งที่

แม้เราจะไปแจ้งความก็ดีเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ครับ
มีค่าใช้จ่ายต่างแน่นอนล่ะค่ากินค่าอยู่อะไรก็

ที่สองครับ ยังไม่ได้ยินมาตรการป้องกันเหตุ

นะครับ ก็เหมือนที่ป้าเป็นห่วงแม่เป็นห่วงลุงเป็นห่วง
ผมไม่อยากได้ยินครับว่าถ้าท้องก็พาไปทำแท้ง
มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากเลยนะครับ
คือการทำยังไงเราถึงจะสามารถป้องกันเหตุเหล่านี้ได้
กระทรวงสาธิการควรมีคำตอบสองอย่างนี้นะครับ

เวลาจะหมดฮะ ครับ สุดท้ายคุณแม่ เมื่อกี้คุณแม่บอก
สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดในขณะนี้เลย กลัวลูกจะท้อง ค่ะ
คิดมากกลัวมากเลยค่ะ

ตรวจอีกทีนึงค่ะที่เหลือก็สู้กันไปค่ะ
สุดท้ายมีอะไรอยากฝากบอกถึงทางกระทรวงศึกษา
หรือทางตำรวจหรือใครก็ตามที่ฟังอยู่ไหมฮะ
ให้ใครพูดดีคุณแม่หรือคุณป้าหรือคุณลุง
อยากจะขอความเมตตาจากทางโรงเรียนนะคะ

ช่วยให้ความร่วมมือกรณีถ้าตำรวจเข้าไป

ขอคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะคะ
แล้วก็หลังจากกรณีน้องไปแล้วก็ขอให้โรงเรียนอะ
เพิ่มมาตรการป้องกันที่รัดกลุ่มกว่านี้นะคะ

หรือว่าคือถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้เกิดเลยค่ะ
ไม่ใช่เกิดแล้วเราคุณค่อยมาแจ้งทีหลัง

แล้วคุณค่อยมาบอกว่ากลัวเสียชื่อเสียงอะไรอย่างนี้
ขอให้เราเห็นใจคุณแต่คุณไม่ได้เห็นใจเรา
เพราะว่าเด็กคือเขามีตราบาปไปจนชั่วชีวิตเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับ เอาละฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยต่อสู้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปกับ

คุณทนายเจมส์ด้วยนะฮะสำหรับเรื่องของข้อกฎหมายต่างท่านผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน

วันนี้เราคุยกันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เปิดปากกับภาคภูมิพบกับท่านผู้ชมใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี